เริ่มกันที่ความสำเร็จของทีมจอมเตะไทยนะครับ
เดิมวันแรกคว้า หนึ่ง เหรียญเงินแล้วก็ หนึ่ง เหรียญทองแดง
ในศึกเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศแคนาดาครับ
ศึกเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกที่เมืองเบอร์นาบี้ประเทศแคนาดานะครับ
แข่งวันแรกทีมไทยส่งนักกีฬาลงชิงชัยสี่รุ่น
เหรียญแรกได้มาจากเหรียญเงินนะครับ
สลันตั้งฉัดแก้วในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม
โดยสลันอาศัยความแข็งแกร่งทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ
ไปเจอกับฮองแจฮีดีกรีแชมป์เอเชียคนล่าสุดจากเกาหลีใต้
แมชนี้สลันต้านทันความแข็งแกร่งของหนุ่มจากเกาหลีใต้ไม่ไหวนะครับ
แพ้อัลคลาสไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสิบสอง ได้เหรียญเงินปลอบใจนะครับ
แล้วก็เป็นเหรียญแรกของทัพเทควันโดเยาวชนของไทย
รุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมชายครับ ยุทธยาคงกระพันผ่าน

แต่ว่าในรอบนี้เจอของแข็งจากเกาหลีใต้
เกมในรอบรองนะครับพบกับจุนแซโบ
ก็สูสีกันมาตลอดทั้งเกมนะครับ
กระทั่ง ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลายุทธนามาพลาด
เตะเข้าศีรษะแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย
ด้วยคะแนนหนึ่งต่อสี่ได้เหรียญทองแดงปลอบใจ

กรชนกเกษรบัวรุ่น สี่สิบสอง กิโลกรัมหญิง
และวิลาสินีคามจังหารุ่น สี่สิบสี่ กิโลกรัมหญิง
ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่รอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายครับ